คุณเบิร์ตฮะคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนี่แหละฮะ
ก่อนอันนี้หลังจากเสร็จสิ้นงานไว้อะไรคุณแตงโมไปเนี่ย
คนก็อยากรู้คุณเบิร์ตเขาจะเป็นยังไงบ้างนะสภาพจิตใจเป็นยังไง
ล่าสุด คุณเบิร์ตเขาโพสต์ภาพครับ เป็นภาพที่ เหมือนว่าคุณตังโมอาจจะไปอยู่
ครับ แล้วก็โพสต์ภาพภาพหนึ่งที่
ชาวเน็ตเห็นปุ๊บอุ้ยนี่ฮะ ๑ สามอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วแล้วเขียนเห็นไหมพี่ปุ้ยมาด้วยกันใช่ไหม

เลขสิบสามที่คุณเบิร์ตโพสต์ไว้เราเคยรายงานมาบ่อยมากแล้วว่า
มีความเกี่ยวข้องกับคุณตังโมค่อนข้างเยอะอย่าง

เลขวันเกิดของคุณตังโมก็หนึ่งสามเหมือนกัน
คนก็เลยคิดว่าอ๋อหรือว่าคุณเบิร์ตสัมผัสได้ว่าคุณแตงโม
อยู่ใกล้ๆตัวตลอดเวลาแม้จะล่วงลับไปแล้วก็ตามครับ

โพสต์ภาพเดินเล่นริมทะเลกับผู้หญิงคนนี้ครับ
เป็นผู้หญิงสูงอายุเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณแม่ของคุณเบิร์ต
แล้วก็ระบุพิกัดว่าอยู่ที่เขาตะเกียบจังหวัดประจวบคีริขันธ์
ซึ่งหากไปโยงไปถึงภาพโต๊ะหมายเลขสิบสามก็เชื่อว่า
น่าจะเป็นที่เดียวกันตอนนี้คุณเบิร์ตน่าจะอยู่ที่เขาตะเกียบประจวบคีรีขันธ์นะครับ

โพสต์ภาพตัวเองคู่กับคุณแตงโมในวันวาเลนไทยไว้ด้วย
ก็จะมีการแท็กชื่อถึงคุณพีชทองเจือ
ถามว่าทำไมไปแท็กคุณพีชล่ะเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้ให้ครับ
ล่าสุดคุณพีชก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ด้วยว่า
ไปนั่งชิวด้วยกันแล้วคุณเบิร์ตก็ตอบข้อความ
ด้วยอีโมจิยกมือไหว้ขอบคุณครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดบนโซเชียลมีเดียของคุณเบิร์ตนะฮะ